สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เมื่อดาวเคลื่อนเดือนย้ายค่ะก็ย่อมส่งผล
เข้าสู่ราศีสิงศ์ซึ่งในทางโหรศาสตร์นะคะ
เรื่องของวาสนาแล้วก็เรื่องของสิ่งที่เกินความคาดหมายค่ะ
ซึ่งการที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ
ก็จะส่งผลค่ะทำให้ดวงชะตาของทั้งสี่ราศี
ที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ดีขึ้นทันทีเลยค่ะ
ราศีแรกที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพในอีเวนต์นี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าดาวเกรดนะคะจะมีการโยกย้าราศีมาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณค่ะ
การที่ดาวเกรดมาทับนะคะก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์
มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะแต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
เพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
โดยเฉพาะชาวราศีสิงศ์ที่ในอดีตชอบทำบุญชอบสร้างกุศล
รับรองว่าเฮงปังอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าแต้มบุญแต้มวาสนาของคุณนะคะ
กำลังจะทำงานในช่วงนี้ค่ะ
การที่ดาวเกรดนะคะมาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณแบบนี้
ก็จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายนะคะหาความสงบสุขไม่ค่อยได้
แต่ขอให้คุณอดทนสักนิดนึงค่ะเพราะว่าชีวิตของคุณวุ่นวายจริงนะคะ
แต่ถ้าอดทนสักหน่อยก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบเกินความคาดหมายค่ะ
ราศีต่อมาค่ะคือชาวราศีกรกฎนะคะ
สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะหลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีมาแล้ว
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดีขึ้น
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์อย่างเต็มที่ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎคนไหนที่มีเลือดนักสู้แล้วก็มีความขยันอยู่ในใจนะคะ
ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองนะคะจากหลายช่องทางค่ะ
ช่วงนี้ถ้าคุณทำหลายอาชีพนะคะทำอาชีพหลักแล้วก็ควบอาชีพเสริมไปด้วย
โอ้โหเรียกว่ารับทรัพย์นับเงินกันไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียวค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ
หลังจากนี้นะคะถ้าคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่
จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาสูงมากเลยนะคะ
อีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีน่าจับตามองมากมากเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกว่าเป็นราศีม้ามืดเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าเป็นราศีที่มาแบบเงียบแต่ฟาดความสำเร็จเพียบเลยนะคะ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมารวมถึงในช่วงนี้ค่ะ
ชีวิตของชาวราศีกุมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสานะคะ
ซึ่งการที่ดาวเสาเข้าดวงค่ะก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีกุมต้องเหนื่อย
เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเลยนะคะ
แต่ชีวิตของคนเรานะคะไม่ได้มีดาวแค่ดวงเดียวค่ะ
ก็ยังมีดาวดวงอื่นนะคะที่คอยประคับประคองคอยหนุนนำ
ทำให้ชาวราศีกุมเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะที่มีดาวเกรดค่ะโยกย้ายมาเล็งดวงชะตาของคุณนะคะ
ทำให้แต้มบุญทำงานค่ะสิ่งดีดีนะคะบุญวาสนาที่ชาวราศีกุมเคยสะสมเอาไว้
ก็จะมาช่วยหนุนนำค่ะทำให้ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
สมหวังแล้วก็ก้าวหน้าในช่วงนี้นะคะ
แล้วอย่าลืมค่ะหมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ
เพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมวาสนาทำให้ดวงชะตาของเราดีแบบระยะยาวนะคะ

จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า